ฉันจะพาไปดูหนังกลางแปลงกว่ายี่สิบจอนะคะ
อยู่ที่วัดบ้านพระเมืองปราจีนบุรี
งานนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ

แล้วคุณรู้ไหมเขามีเครื่องฉายหนังโบราณมาด้วย

ตื่นตาตื่นใจใครที่แบบว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นเนาะ

ฉายหนังกลางแปลงครั้งนี้จัดโดย
กลุ่มจอเล็กอนุรักษ์หนังกลางแปลง
ซึ่งเป็นการฉายหนังที่เป็นม้วนฟิล์ม

ใช่แล้วเขาใช้เครื่องฉายหนังแบบโบราณ

ที่วัดบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คุณตะวันวนาพรตัวแทนกลุ่มเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ปกติจะมีการจัดกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปี
แต่เนื่องจากในช่วงปีก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า
ก็เลื่อนการจัดงานออกไป สองถึงสาม ปีได้
จนกระทั่งนี่แหละค่ะล่าสุดปีนี้
มีการมารวมตัวกันจัดงานอีกครั้งที่วัดแห่งนี้นะคะ
ซึ่งจอหนังกลางแปลงที่นำมาใช้จะมีหลากหลายขนาดมาก
ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
โดยขนาดเล็กเนี่ยขนาดประมาณเมตรยี่สิบคุณ
จิ๋วเล็กนะอันจิ๋วคือเมตรยี่สิบเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไร

อย่างใหญ่เลย สิบเมตร คือมีตั้งแต่ไซส์แบบหนึ่งเมตรไปจนถึงสิบเมตร ใหญ่จริง

และทางกลุ่มยังมีการจัดตั้งกองผ้าป่า
เพื่อนำมาถวายวัดเป็นการทำบุญด้วยนะ
ทางด้านชาวบ้านที่มาชมการฉายหนังแบบโบราณ

นึกถึงสมัยวัยรุ่น

เนี่ยครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
คือตอนดูหนังในยุคนั้นสมัยนั้นดูไปได้สักพักหนึ่ง
ก็จะมีจะมีมาขายยาหรือชวนทำบุญอะไรอย่างนี้ป่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีโฆษณาเป็นฐานไฟฉายตากบ ใช่ไหมดิฉันก็ฟังมาจากพ่ออีกทีหนึ่ง เออจะมีโฆษณาขั้น
เราก็ไม่ทันในยุคนั้นหรอกถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่ใครเคยดูหนังกางแปลงอะไรอย่างนี้
ส่งมาบอกกันได้นะคะอันนี้ก็คือเหมือนให้ย้อนวันยังหวานอยู่กันไป
เพราะเดี๋ยวนี้ก็หาดูหาชมได้ยากแล้วเนาะและนอกจากนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยมาลุ้นเรื่องของตัวเลขกับยอดผ้าป่า

มีการคิดคำนวณให้เสร็จสับแล้วบวกลบลงมาได้ยอดตามนี้
ยอดทั้งหมดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบหก บาท แล้วก็มีคนตาดีกว่านั้น

เหลือไปเห็นลอตเตอรี่เสียบไว้กับต้นผ้า

เอาลอตเตอรี่มาเสียบที่ต้นผ้าป่า

เออนะนะ นะ เออ